แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคลินิกเลือกคุณหมอให้ดี
สาวประเภทสองคนนี้ค่ะเธอออกมาโพสต์เพื่อเตือนค่ะ

บอกว่าพอเสริมปุ๊บมันบวมปูดค่ะพี่อุ๋ย
ติดเชื้ออย่างรุนแรง แล้วเจ็บปวดทรมานมากนะคะบอกปูดเป็นลูกโป่งแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องเอาผมมาปิดหน้าผากเอาไว้
ไม่ให้ใครเห็นอายมากและทรมานมาก
เป็นสาวประเภทสองเธอเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
บอกว่าไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าผากจนติดเชื้อรุนแรง
หน้าผากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพโอ้โหเธอบอกว่าเครียดมากจิตตกมาก
ร้องไห้เลยนอนร้องไห้ทุกคืนเพราะว่าใกล้ถึงเวลาที่เธอต้องเข้าเก็บตัว
ที่กองประกวดแห่งหนึ่งเป็นเวทีประกวดสำหรับสาวประเภทสอง
เธอก็คิดว่ายังไงดีล่ะหน้าผากเธอเป็นแบบนี้
อาจจะต้องถอนตัวจากการประกวดเลยหรือเปล่าแต่เธอพยายามจะเดินทางตามความฝันมาไกลเกินครึ่งแล้ว
สุดท้ายกัดฟันตัดสินใจเข้าประกวดนะคะ เธอพยายามเข้มแข็งทำกิจกรรมทุกอย่างเลย
ทั้งทั้งที่เธอยังเจ็บแผลนะคะ หน้าผากยังอักเสบอยู่นะคะแต่เธอก็พยายามเอาผมมาปิดเอาไว้อะค่ะ ครับ
อัดมากไม่กล้าบอกใครเพื่อนในกองประกวดไม่มีใครได้เห็นหน้าผากของเธอเลย
เอาผมปิดหน้าตลอดระหว่างนั้นก็ปรึกษาคุณหมอหาทางรักษา
คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ ต้องทำใจนะ หน้าผากและใบหน้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แล้วก็ต้องทนทนความเจ็บปวดด้วยเธอเลยบอกว่าก็ทนนะแต่ทนไม่ไหวแล้วอะ
ตัดสินใจไปหาหมอผ่าตัดเอาซิลิโคนออกจากหน้าผากค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ซิลิโคนที่นำออกมาจากหน้าผาก
หนองเยอะมาก มันติดเชื้อรุนแรงมาก
พอนำซิลิโคนออกมาจากหน้าผากแล้ว หน้าผากไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
แต่ก็ต้องเข้ากองประกวดตามกำหนดจนไปเจอพี่ที่รู้จักคนนึง
ก็ช่วยตกแต่งแต่งหน้าให้จนหน้าผากก็ดูดีขึ้น
มันก็ผ่านไปด้วยดี แต่ก็ต้องปกปิดหน้าผากอยู่ตลอดนะคะ
เธอเลยบอกว่าคือเรื่องราวนี้เธอทนมานาน
เธอตัดสินใจว่าอยากจะโพสต์ในโลกออนไลน์เพราะว่าอยากจะแชร์เรื่องราวนี้ให้คนได้รับรู้
เธอก็บอกว่าคือเธอก็ต้องไปรักษาอย่างจริงจังแล้วแหละ
เธออาจจะต้องถอนตัวจากการประกวดแล้วล่ะ
แต่ยังไงดีล่ะการทำศัลยกรรมครั้งนี้มันถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง
สอนเธอเยอะมากการจะทำศัลยกรรมก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดี
เพราะอาจจะไม่ได้โชคดีที่ใบหน้าอาจจะมาสวยงามอะไรแบบนี้ค่ะ
ความผิดพลาดก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็ต้องเลือกคลินิกและคุณหมอให้ดีนะคะ